ชีวิตของเด็กชายวัยสี่ขวบคนนี้ค่ะ

ลงไปช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ

เดี๋ยวเร็วเรียกเรียกคนมาด่วนเลยคนที่เป็น

โอ้ยน้องทำไมน้องร่วงลงมาได้อะ

นายวัชรินทัศนาอายุสามสิบแปดปี

พาน้องขึ้นมาบนตลิ่งได้อย่างปลอดภัย

แล้วก็โทรประสานขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดนะคะ
พลเมืองดีทั้งคู่นี้เป็นสามีภรรยากัน
วันนี้เราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปคุยกับนางนวลน้องมีสินอายุสามสิบหกปี
ภรรยาของนายวัชรินพลเมืองดีค่ะ
เธอเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเธอกับลูกสาวยืนอยู่หลังบ้าน
จู่ลูกสาวทักว่าแม่แม่ ตุ๊กตาลอยน้ำมา
คุณผู้ชมคะพอไปดูใกล้ใกล้ไม่ใช่ตุ๊กตานี่คือ
เด็กลอยน้ำมาเธอก็รีบตะโกนบอกสามีว่ากระโดดลงไปเลย
กระโดดไปช่วยเด็ก แล้วก็รีบนำตัวเด็กขึ้นมา
เอาเด็กพาดหลังอย่างที่คุณผู้ชมเห็นใน
คลิปตอนช่วยเหลือนะคะ และสุดท้ายทางผู้ปกครองของเด็ก
คือตอนนั้นในใจคิดว่าตายแล้วน้องไม่รอดแน่
ลอยมาน้ำในคลองสกปรกมากด้วย
น้ำพี่ก็เลยเฉง้อออกมาดูเอ้าเฮ้ยเด็กจมน้ำแล้วพี่ก็ดูว่า คือเราแค่เฉง้อมาแป๊บเดียวอะ แล้วน้องเหมือนมีน้ำลายฟูมปาก อ่าพี่ก็เลยรีบเรียกแฟนพี่แฟนพี่อาบน้ำอยู่ห้องนี้แฟนแฟนก็แบบตกใจอะเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย เร็วๆน้องพาขนูออกมาเลยแล้วก็โดดลงไปช่วยน้อง
แต่น้องลอยไปถึงนู่นแล้วนะตอนที่แฟนแฟนพี่ออกมา
เพราะว่าเมื่อวานน้ำมันแรงกว่านี้

พอแฟนพี่โดดลงไปช่วยก็คือตามคลิปเลย

เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นใคร

ตัวคุณนวลน้องก็บอกนะคะว่าบ้านน้องเฟิร์สที่จมน้ำอะค่ะ
อยู่คนละฝากคลองห่างไปห้าสิบเมตร
บ้านหลังสีฟ้านะคะห่างกันนิดเดียว
คือปกติตัวคุณนวลน้องเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่บ้านในช่วงเวลานั้น

แต่เชื่อว่าคงโอ้โหทำบุญทำกรรมร่วมกันมา
ก็เลยวันนั้นอยู่บ้านพอดีเห็นพอดีแล้วก็ได้ไปช่วยน้อง
อีกความเชื่อหนึ่งก็คือบูชาไอ้ไข่เอาไว้คงดนจิตดนใจ

ปกติก็ไม่ค่อยจะเดินมายืนอยู่หลังบ้านนะ
ออกมายืนปุ๊บเห็นน้องเฟิร์สลอยมาในคลอง
ก็เลยได้ช่วยเหลือได้ทันนะคะ
ทีนี้ค่ะคุณแซคนักข่าวของเราไปที่บ้านของน้องเฟิร์ส
ก็ต้องเดินข้ามสะพานเหล็กที่ทำกันเองอะนะคะ
แล้วน้องเฟิร์สต้องเดินข้ามสะพานแบบนี้ ทุกวัน
เด็กสี่ขวบตัวเล็กอะค่ะเดินข้ามแบบนี้
คุณแซคนักข่าวของเราได้คุยกับนางเกดอายุสามสิบแปดปีเป็นน้าของน้องเฟิร์ส
ก็เล่าให้ฟังว่าบ้านนี้มีเด็กอยู่สี่คน
เป็นผู้ชายสามคนผู้หญิงหนึ่งคน
คนโตคือน้องมาเฟียแปดขวบคนที่สองน้องเฟียสเจ็ดขวบ
คนที่สามน้องเฟิร์สสี่ขวบคนสุดท้ายน้องมันนี่สองขวบ

ตัวนางเกดน้าของน้องเฟิร์สบอกว่าเมื่อวานตกใจมากนะ
คิดว่าน้องเฟิร์สคงลื่นแล้วตกลงไปในน้ำ
เธอเองต้องขอบคุณคุณนวลน้องและสามีที่ช่วยเหลือ
เพราะไม่อย่างนั้นน้องเฟิร์สเป็นศพอยู่ในคลองแน่

ในบ้านน้องเฟิร์สไม่มีใครเห็นเลยค่ะว่าน้องตกลงไปในคลอง

เขาจะเล่นประมาณช่วงนี้ค่ะ
ก็คือริมริมนี้เพราะมันเป็นบริเวณบ้านเขา
ก็ต้องดูแลดีกว่านี้ค่ะก็คือต้องดูแลใกล้ชิดกว่านี้
เพราะบางทีแบบเขาอาจจะไม่ได้ยินอะ
แบบมีวุฒิภาวะกว่าเราก็ต้องแบบคอยดูแลเด็กดีกว่านี้
เมื่อวานถ้าไม่ได้บ้านนู้นโอ้โหแย่เลยนะ

เราตรวจสอบล่าสุดก็คือน้องปลอดภัยแล้ว
ออกจากไอซียูแล้วค่ะ
แต่ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องของการติดเชื้อ
เพราะน้องสำลักน้ำ
แล้วน้ำในคลองก็ไม่ได้จะสะอาดสักเท่าไหร่เลยนะคะ

คือพลเมืองดีที่ไปช่วยบอกว่าน้ำในคลองสกปรกมาก
แล้วน้องลอยมาน่าเป็นห่วง
แต่ก็ขอให้น้องอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ